มีความเป็นห่วงนะครับ
ผมเชื่อว่าหลายท่านก็เป็นห่วงนะครับ

เข้าสู่วันที่หกแล้วที่เขาติดกันอยู่เนี่ย
ณขณะนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง

ตั้งหลายวันแล้วคนเราจะอดข้าว
น้ำอยู่ในสภาพในถ้ำแบบนี้ได้สักกี่วัน

ที่ชื่อว่าเพจหมอเวร

ความรู้เกี่ยวกับด้านการแพทย์นะครับ

ชีวิตติดถ้ำโอกาสรอดสูง
แล้วก็คือมีกำลังใจแน่นะครับ

อย่างที่เราคิดนะครับท่านผู้ชมครับ

ขาดอาหารขาดน้ำมานานติดต่อกัน

เฟซบุ๊กหมอเวรได้วิเคราะห์สภาพร่างกาย

ถ้ำแบบมืดด้วยเนี่ยจะเป็นยังไง

ในการรอดไม่รอดเนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยบอกว่าสิบสองชั่วโมงแรก
ในช่วงสิบสองชั่วโมงแรกเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงแรกร่างกายจะดึงพลังงานจากอาหารมื้อล่าสุดที่กินมาก่อน
เอามาใช้ก่อน หลังจากนั้นถ้าพลังงานตรงนี้หมด
จะไปดึงพลังงานในส่วนของไกลโคเจนมาใช้แทน
คือเข้าใจง่ายคือดึงพลังงานจากคาร์บหรือว่าคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยเอามาใช้
ชั่วโมงแรกเนี่ยอันนี้ยังถือว่าชิลสบายอยู่
คือเวลาเราทานข้าวเข้าไปแป้งเข้าไปเนี่ยนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยเป็นโมลกุลเดี่ยวเรียกว่าไกลโคเจน
ไลโคเจนจะถูกสะสมในกล้ามเนื้อในตับ
หลังจากที่น้องเนี่ยอดอาหารมาอย่างที่คุณภาคภูมิไปสักประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย
ไกลโคเจนต่างเหล่านี้ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง
จะถูกดึงมาใช้ดึงมาใช้เป็นพลังงาน
หลังจากนั้นคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยถ้าเกิดว่าอดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้วันหนึ่งละยี่สิบสี่ชั่วโมง เป็นยังไง ครบหนึ่งวันเต็ม
โหยค่ะเพลียค่ะร่างกายจะเริ่มเพลียแล้วเริ่มเพลียนิดหน่อย
แล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนด้วยนะอย่างน้องเนี่ยเป็นนักกีฬา
ระดับความเพลียอาจจะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาเนี่ยนะคะ
ท้องก็จะเริ่มร้องร้องหาอาหารแล้วค่ะ
ระดับโซเดียมในเลือดก็จะสูงขึ้นความดันก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
พอไกลโคเจนในเลือดหมดเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
คิวต่อไปร่างกายก็จะดึงพลังงานจากกลูโค้ด
กลูโค้ดเป็นโมลกุลเดี่ยวของน้ำตาล
ดึงกลูโค้ดนี่แหละค่ะเป็นส่วนที่เล็กที่สุด มาใช้
มาใช้หลักหลัก หลักเนี่ยนะคะก็จะดึงไปใช้กับสมองก่อน
เพราะว่าสมองเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
อืมครับสามสิบหกชั่วโมงนะครับเพจหมอเวรบอกว่า
ตอนนี้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดลดลงแล้ว
อันนี้ลดลงเป็นปกตินะฮะเพราะว่าไม่มีสารอาหารประเภท
คาร์บหรือว่าไขมันตกถึงท้องเลยคาร์บคือคาร์โบไฮเดรตนะฮะ
ถ้ากลูโค้ชหมดร่างกายจะดึงโปรตีนมาใช้ต่อ
หรือถ้าไม่พอจะเริ่มดึงไขมันที่สะสมใต้ผิวหนังมาใช้
เผาผลาญแทนแล้วล่ะผิวหนังก็จะเริ่มซีดลง
ลิ้นแห้งอาจมีตุ่มเล็กขึ้นบริเวณลิ้น

เพราะว่าของเสียจากการเผาไขมันจำพวกคีโตน

คือใครที่อดอาหารเนี่ยไขมันต่างก็จะถูกมาใช้ถูกไหมคะ
หลังจากนั้นสี่สิบแปดชั่วโมงครบสองวัน
ตรงนี้แหละค่ะคุณภาคภูมิตาก็จะเริ่มอ่อนแรง
อาจจะมีอาการแทรกซ้อนเช่นปวดหัว
รู้สึกว่าการขยับร่างกายมันหนักเหลือเกิน

พูดง่ายภาษาบ้านเราก็คือไม่มีเรี่ยวแรงนะคะ
ร่างกายจะขุดไขมันมาสะสม
มาใช้อย่างจริงจังเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
คือปกติเนี่ยไขมันสำรองของคนทั่วไปเนี่ยนะคะ
มักจะสามารถถูกเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานต่อไปได้อีก
อย่างน้อยประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ชั่วโมง

หรือว่ามีไขมันสะสมเยอะอันนี้

ชั่วโมงครับเข้าสู่วันที่๓
ทางเพจหมอเวรบอกว่าความหิวของเราจะลดลงอย่างน่าแปลกใจนะ

ตอนนี้ร่างกายจะเริ่มดึงทั้งไขมันและดึงกล้ามเนื้อมาเผาผลาญพลังงานอย่างเต็มที่
เป็นจังหวะที่ร่างกายเราจะเริ่มปรับตัวได้แล้ว

และค่อนข้างจะแอคทีฟเป็นพิเศษได้อีกหลายวันหน่อย
มันเป็นกลไกธรรมชาติเหมือนกับสั่งให้เราว่าเราห้ามตาย
แล้วก็พยายามลุกออกไปหาอาหารมาเติมลงกระเพาะให้ได้

อย่างที่เราบอกไปว่าร่างกายเนี่ย
ตอนนี้ตัวเบาแล้วโวงตอนนี้ตัวเบาแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะมีอาการวูบบ้าง
จะมีอาการวูบเหมือนจะเป็นลม
เพราะว่าน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ย
ลดลงอย่างฮวบห้ามลดลงไปเยอะ
รวมถึงการดึงไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานทดแทน

เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็เริ่มอ่อนแอลง
ครับหลังจากนั้นถ้าผ่านไปที่เก้าสิบชั่วโมงนะครับ
ก็คือแบบ สามสี่ วันขึ้นไปแล้วนะครับ
ตรงนี้ทางเพจหมอเวรบอกว่า
น่าเป็นห่วงเล็กน้อยแล้วเพราะว่าปกติ
เราจะกินคาร์โบไฮเดรตจากอาหารต่าง
แต่พอเราขาดนะฮะจากการกินร่างกาย
ก็ไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนและไขมันในเส้นเลือด
ทำให้เลือดในร่างกายเริ่มค่อยเสียไปเรื่อยนะครับ
ละน้อยทีละน้อยส่วนการดำรงชีพ
ก็ยังคงดึงชั้นไขมันมาใช้ได้อยู่
ก็เหมือนกับที่ได้บอกไปข้อก่อนหน้านี้
โดยสรุปแล้วจุดวิกฤตคือประมาณเจ็ดถึงสิบวัน
ตอนนี้ห้าวันนะครับตอนนี้แหละ

เขาบอกนะถ้าเจ็ดถึงสิบวันขึ้นไปนะ
มันจะเริ่มมีปัญหานะครับเป็นจุดที่อันตรายที่สุด
แต่ยังไม่ต้องไปวิตกกังวลขนาดนั้น
เพราะมันมีข้อดีของการติดอยู่ในถ้ำที่มืดสุด

สวงสว่างแสงปกติเนี่ยอันนี้มีปัญหา
แต่ถ้ำที่มืดสุดแบบไม่มีแสงส่องผ่านเลยแบบนี้
มันจะมีลักษณะเหมือนกับอาการของ หมีจำศีล
คือแทนที่เราปกติเรานอนวันหนึ่งหรือว่าครึ่งวันเราก็ตื่นแล้ว
ชั่วโมงตื่นบางทีเนี่ยเขานอนสองวันไม่ตื่นก็ได้
เพราะว่าการปรับตัวของการที่ไม่มีแสงอยู่ในที่มืดเนี่ย
มันจะไปมีการสั่งการของประสาทสัมผัสของสมองอะไรพวกนี้
ทำให้พลังงานของเขาที่ไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินน้ำด้วยเนี่ย
มันจะมีพลังงานที่จะสั่งให้แบบลุกขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา

ประมาณอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่มีปัญหา
อย่างที่เรากังวลมากเกินไปนักว่าติดอยู่นานขนาดนี้
จะมีเรี่ยวมีแรงและยังสามารถดำรงชีพอยู่ได้หรือไม่
แต่ว่าเรื่องของการอดอาหารเนี่ยนะคะ
คือมีคุณหมอท่านหนึ่งบอกว่ามันมีหลักของการมีชีวิตอยู่รอด
ก็คือ๓๓เรื่องของอากาศอาหารแล้วก็น้ำ
อาหารเนี่ยจริงแล้วสามารถที่จะอดไปได้ถึงสามสัปดาห์เลยนะครับ

แต่ให้มีน้ำนะต้องมีน้ำแล้วก็ต้องมีอากาศแน่นอนนะครับ